โควิดมันกระทบกับหลายคน

ใช่แล้วก็บางคนก็ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ

เหมือนเหตุการณ์นี้ค่ะผู้หญิงคนนี้เธอท้องแก่

ถึงกับต้องอัดคลิปบอกว่า

มาช่วยเหลือเธอและที่สำคัญไปกว่านั้น
คอนโดที่เธออยู่ย่านปฐุมธานีเนี่ย

ร่วมร้อยคนแล้วนะคะคุณ ผู้ชม โอ้โ ห

หน่อยค่ะ หนูหายใจไม่ไหวแล้วค่ะ หนูก็ท้องอยู่ หนูกัดลูกหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ หนูอาการแย่มาก

ให้เห็นภาพของเธอตอนนี้อยู่กับลูกเล็กเองนะคะ

ท้องแปดเดือนแล้วนะคะลูกอยู่ในท้อง
คนเล็กอีกคนนึงขอความช่วยเหลือนะคะ
หญิงท้องแปดเดือนขอความช่วยเหลือผ่านทางเฟซบุ๊คค่ะ
ชื่อว่าธัญพรแก้มนิน
ข้อความระบุว่าหญิงท้องแปดเดือนติดโควิดพร้อมลูกชายและสามี
ตอนนี้ไข้ขึ้นรวมทั้งหายใจไม่ออกต้องการขอความช่วยเหลือด่วน
ทีมข่าวเลยติดต่อพูดคุยกับผู้โพสต์ค่ะ
เธอชื่อว่านางธัญพรแก้มนินอายุสี่สิบห้าปี
เป็นเจ้าหน้าที่นิติบุคคลคอนโดย่านคลองสี่
อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี
เธอบอกว่าสงสารหญิงท้องแก่และครอบครัว
ก็เลยนำคลิปมาลงขอความช่วยเหลือ
หญิงท้องแก่ยังเป็นลูกบ้านในคอนโด
อยากให้หน่วยงานมาดูแลก่อนจะซุดหนักไปกว่านี้
และที่คอนโดแห่งนี้นะคะมีทั้งหมดสองตึกค่ะ
มีห้องรวมสองร้อยสี่สิบห้อง

สรุปตอนนี้น่าจะมีคนติดเชื้อในคอนโด

แต่ก็ยังไม่มีหน่วยงานไหนมาดูแลเลยนะคะ
กระทั่งในเวลาต่อมาทีมสายใหม่ต้องรอดของ
เอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสสเขตสายไหม
ลงพื้นที่ไปที่คอนโดแห่งนี้ค่ะเป็นคอนโดย่านคลองสี่
ก็พบยอดผู้ติดเชื้อโควิดกว่าร้อยคนจริง
อันนี้ยังไม่รวมที่มีอาการป่วยนะคะ
ยังไม่รวมที่มีการตรวจหาเชื้ออีกจำนวนหนึ่งด้วย
เอาเป็นว่ารวมแล้วเนี่ยเขาคาดการณ์นะคะว่าคอนโดแห่งเนี้ย
จะมีผู้ติดเชื้ออาจจะสูงถึงสองร้อยคนเลยทีเดียวค่ะ

ที่นี่ตอนนี้มีคนติดเชื้อร้อยกว่าคน
แล้วก็เชื่อว่าอาจจะติดถึงสองร้อยคนในเวลานี้นะครับ

ตรวจร้อยคนเจอแปดสิบคนนะครับ
แล้วก็เอาถังออกซิเจนมาให้คนท้องนะครับ
เพราะว่าคนท้องเนี่ยท้องแล้วมีอาการท้องแปดเดือนหรือเจ็ดเดือนนะ
ก็เดี๋ยวเอาไปวัดชีพจรเขาก่อนนะ
เพราะว่าเขาอาการไม่ดีแล้ว

ทีมที่เข้าไปช่วยเหลือคือทีมสายใหม่ต้องรอดค่ะ
แล้วเขาก็ขึ้นไปที่ห้องของผู้หญิงคนท้องแปดเดือนนั่นแหละค่ะ

หญิงท้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี

อายุขวบเดียวเท่านั้นเอง

สามีอายุสามสิบสองปี
ทั้งหมดอยู่ในห้องนี้ห้องเดียวกันค่ะ

ผู้หญิงท้องคนนี้เธอร้องไห้โฮออกมาเลย
แล้วก็น้ำตาจะไหลแทนอยู่แล้วเนี่ย

นี่ค่ะยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่

แต่ก็ไม่สามารถลุกขึ้นมาจากที่นอนได้นะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็ไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโดยรอบบริเวณค่ะ
จากนั้นก็นำถังออกซิเจนเข้าไปให้หญิงท้องแปดเดือนช่วยเรื่องของการหายใจ
แล้วก็ไปวัดค่าสัญญาณชีพต่าง
ชีวิตที่ติดเชื้ออยู่ในห้องนะคะก็ไปดูแลไปช่วยเหลือในเบื้องต้น
ทีมสายใหม่ต้องรอดพยายามโทรติดต่อโรงพยาบาลสามแห่งค่ะ

แต่ก็ไม่มีโรงพยาบาลไหนที่มีเตียงว่างพอ
จะรับสาวท้องแล้วก็ครอบครัวไปรักษาได้
จึงต้องใช้วิธีทิ้งถังออกซิเจนไว้ให้ก่อน
แล้วให้ยารักษาอาการที่เหมาะสมกับคนท้องไว้ให้ก่อน
เนื่องจากว่ายาฟ้าทลายโจรก็ไม่เหมาะสำหรับคนท้องด้วย

และจะมีการประสานให้ทางจังหวัดปฐุมธานี
รีบเข้ามาดูแลคอนโดแห่งนี้โดยด่วนต่อไปค่ะ
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก
และน่าจะต้องปิดพื้นที่เพื่อทำการรักษาคนป่วย
เพื่อไม่ให้เป็นการป้องกัน

ก็ต้องปิดคอนโดนี้แล้วก็ตรวจทุกคนเลย
เพราะว่าเดี๋ยวจะแพร่ไปมากกว่านี้นะ